ก๋วยเตี๋ยวที่สามารถทานได้ถึงสามสี่คน
เพราะว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟ

ไปดูกันหน่อยว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ
เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยนะครับ
เจ้าของร้านเป็นนุ่มเซลแมนหัวใส
มาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ

เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟที่อำเภอ
บ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัย
เขาผันอาชีพตัวเองมาขายก๋วยเตี๋ยวปิ๊งไอเดียเลยทีเดียว
ก็คือนำหม้อไฟมาใส่ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนื้อตุ๋น
ชามธรรมดานะครับในการเสิร์ฟได้ในปริมาณที่มาก
ทานกันไปเลยจุใจ สามสี่ คน

ถ้าไปกันน้อยก็อาจจะจุกนิดนึง

โอ้โหเสิร์ฟแบบหม้อไฟอย่างนี้มันน่าทานจริงนะครับ
เขาบอกว่าหม้อไฟหนึ่งหม้อมีทั้งหมูสด
ตับไตไส้พุงกระดูกอ่อนแล้วก็หมูตุ๋น

ทางร้านก็จะลวกตามที่ลูกค้าสั่ง

มีให้เลือกทั้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
บะหมี่เหลืองหมี่ขาว
จะหมีขาวแล้วหมีขาวไม่มี
เส้นหมี่ใช่ไหม

แล้วก็มีเส้นเล็กเส้นใหญ่โอ้ยเยอะแยะ

แล้วก็บอกเลยว่าทางร้านเนี่ย

เป็นหม้อละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ

อยากจะทานแค่ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งได้ไหม

มีสิครับ สามสิบห้า บาทเท่านั้นเอง
จากนี้ก็ยังมีลูกชิ้นลวก

แล้วก็มีข้าวหน้าหมูตุ๋นที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้

น้ำจิ้มแจ่วสุดอร่อย

เขาใช้เวลาในการตุ๋นถึงสามชั่วโมง

ส่วนเนื้อตุ๋นเนี่ยก็ใช้เวลา
ตุ๋นนานหน่อยสี่ชั่วโมง

เรื่องของการตุ๋นเนื้อตุ๋นหมู
ไม่ใช่ไปต้มตุ๋นหลอกใคร

อร่อยจริงนะครับไปทานกันได้นุ่มจริง

ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟสุโขทัย
อยู่ตรงไหนล่ะนึกไม่ออกก็อยู่
ราชสุดาสยามรมราชกุมารีนะจ๊ะ
ไปกันได้ร้านนี้เขาบอกว่าอร่อยสมชื่อ
แล้วก็เป็นหม้อไฟที่ทานได้๓๔คนไปกันเยอะ
เลยสนุกสนานกันไปแย่งกันนะฉันจะเอาไส้ฉันจะเอาตับ
ฉันจะกินเนื้อฉันจะกินหมูอะไรอย่างนี้มันเป็นความสนุกสนานนะ
แย่งกันขนาดนั้นสั่งไปสักสองหม้อไฟ